ต้องบอกว่าหนึ่งข่าวที่ฟังแล้วเนี่ยแล้วค่อนข้างจะสลดใจหดหูใจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องข่าวไฟป่า

เชียงใหม่ใช่ค่ะคือมันสลดใจมากตรงที่ว่าบรรดาสัตว์ป่าเนี่ยค่ะถูกไฟคลอกตายกันเยอะมาก
แล้วล่าสุดเนี่ยนะมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาโพสต์ว่าเขาเห็นอีเห็นถูกไฟคลอก คือน่าสงสารมากอะคุณผู้ชมแล้วมันก็นอนหมดแรงอยู่กลางถนนด้วยอะค่ะ อืม
ภาพนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะสะเทือนใจนิดนึงนะคะแล้วก็ถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของคุณสุกัญญา
เจ้าของเฟสเนี่ยเขาบอกว่า ตัวเขาอะไปพบเห็นเจ้าอีเห็นตัวเนี้ยมันกระเสือกกระสนดิ้นรนเอาชีวิตรอดออกจากป่าข้างทาง แล้วมาอยู่กลางถนนสภาพมันเป็นแบบนี้ โอ้
ตรงนี้คือบริเวณทางโค้งช่วงก่อนถึงปากทางเข้าน้ำตกมณฑาธานะคะสภาพของอีเห็นนะลำตัวมันนะคุณ
ถูกแผลไฟไหม้เลยโดยเฉพาะบริเวณปากแล้วก็ดวงตาของมัน
คือคาดว่ามันหนีไฟป่ามาจากดอยสุเทพอะค่ะ สงสารมากเลยอะ ใช่
คือผู้ที่พบเนี่ยนะคะเขาพยายามให้การช่วยเหลือมันนะ
คือเอาน้ำมาราดที่ตัวมันเพื่อจะดับความร้อนเพราะว่ามันโดนไฟคอกมา
แล้วก็พยายามจะเคลื่อนย้ายอีเห็นตัวนี้ออกไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัย
เพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่กลางถนนรถจะชนนะคุณ
คือมันเป็นภาพที่แหมเอาจริงมันหดหูใจมากเลย

ใช่คือมันได้รับบาดเจ็บบริเวณปากและดวงตาเยอะมาก
สุดท้ายต้องบอกว่าโชคดีนะคะมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาแถวนั้นพอดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้การช่วยเหลือมันนะคะ
หลังจากโพสต์ไปมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
โอ้โห เยอะมากคุณแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าล่าสุดต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เราดีใจขึ้นมาได้นิดนึงนะ
เพราะว่าทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกว่าอีเห็นตัวนี้รอดแล้ว

อกโล่งใจคุณเห็นไหมอะมันรอดแล้วมันมันตื่นมากินน้ำได้แล้วอะ

ใช่หลังจากทางกรมป่าไม้เขาช่วยเหลือเอาไว้นะคะ
แล้วก็ส่งให้ทีมสัตวแพทย์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์สิบหกเชียงใหม่ดูแล
เบื้องต้นอาการของน้องปลอดภัยค่ะแต่ว่าก็ยังคงต้องรักษาตัวต่อไป
แล้วจากการตรวจสอบจากสัตวแพทย์นะคะบอกว่าคาดว่าหนีไฟป่าออกมา
แล้วก็ได้รับอุบัติเหตุรุนแรง จนทำให้บริเวณตาซ้ายของมันถลนออกมาด้วยค่ะ
เห็นไหมที่คุณชนะบอกว่าตามันเจ็บ

เพราะว่าตามันถลนออกมาคือก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอมันหนีออกมาแล้วมันมาถูกสัตว์บ้านทำร้ายอีกต่อหนึ่งด้วย
แต่ถึงตอนนี้จะปลอดภัยแล้วยังไงก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอาการของมันอย่างใกล้ชิดนะ

เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าพวกเราสามคนก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงนะคะ
หรือว่า คืออยากจะฝากบอกไปถึงคนที่จุดไฟเผาป่าก็แล้วกัน
สิ่งที่คุณทำมันสร้างความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง
ไม่ใช่แค่ต่อบุคคลแต่สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ที่อยู่ในป่ามันก็ได้รับความเดือดร้อนกันหมดอย่างที่เราเห็น

ตอนแรกเราดูข่าวที่ออสเตรเลียที่หมีโคล่าโดนไฟคอกเรายังสงสาร
นี่บ้านเรานะคะเมืองไทยนะคะฝากบอกเลยนะการเผาป่าไม่ได้ทำให้อะไรดีเลย